ฝนตกลงมาหนักแล้วฝนตกเยอะแล้ว

เพราะว่าจะมีฝนตกลงมาอีกระลอกค่ะ

ได้รับมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนค่ะ
แผ่ลงมาปกคลุมนะคะบริเวณภาคอีสานค่ะ
บวกกับในขณะนี้ประเทศไทยมีอากาศที่ค่อนข้างร้อน
นอกจากนี้นะคะลมทะเลยังพัด
นำเอาความชื้นหอบเข้ามาที่ประเทศไทยของเราไม่หยุดค่ะ
ลักษณะเช่นนี้คุณผู้ชมจะทำให้ประเทศไทยของเรา
ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงต้นสัปดาห์หน้า

หลีกเลี่ยงการอยู่ในพื้นที่โล่งแจ้งค่ะ
คุณผู้ชมคะวันนี้ไปที่ประเทศเคนย่าค่ะ
ไปดูการเคลื่อนย้ายสัตว์ที่ตัวสูงสูงเหมือนยีราฟค่ะคุณผู้ชม
แล้วก็คือนี่เลยเจ้ายีราฟนั่นเองค่ะ
ที่ต้องเคลื่อนย้ายเนี่ยเพราะว่าเจ้าหน้าที่ไปเจอมันอยู่กลางเกาะ
ขณะที่น้ำโดยรอบเนี่ยท่วมขึ้นสูงทำให้มันหนีออกมาไม่ได้ค่ะ
ต้องทำแบบนี้เลยต้องต่อแพร่นะคะขนาดใหญ่
เพื่อที่จะเอายีราฟเข้าไปข้างในแล้วก็ลอยแพร่มันกลับขึ้นฝั่งแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม
ซึ่งเป็นไปด้วยความทุลักทุเลพอสมควรนะคะ
แต่เจ้ายีราฟตัวนี้ก็สามารถกลับขึ้นฝั่งได้อย่างปลอดภัยค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาวันนี้ สวัสดีค่ะ